คนที่โพสต์คลิปไว้ในเฟซบุ๊กเนี่ยบอกว่า
เอารถไปจอดในพื้นที่ในวัด
แล้วมีปัญหากับพระรูปหนึ่งที่วัด

แต่พระรูปนั้นเนี่ยถึงขั้นให้เด็กในวัดเนี่ยมาเดินไล่ตาม
ถึงขั้นล็อกตัวกันเพื่อให้ลบคลิป
เดี๋ยวไปดูนะฮะคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
นี่ครับมีผู้ที่ใช้เฟซบุ๊กโพสต์คลิปนี้ไว้นะครับ
บอกว่าเกิดขึ้นกับตัวเขาเองเกิดขึ้นในวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิจิตร
มีพระรูปหนึ่งนะครับเดินตามผู้โพสต์แล้วบอกให้ลบคลิป
ที่กำลังถ่ายอยู่นี่ฮะเขาบอกว่ามีแม่ของเขาเข้ามาขวางเอาไว้ด้วย
ก่อนที่พระรูปนี้จะไปบอกกับวัยรุ่นที่เดินตามมา
บอกให้ล็อกตัวไว้นี่ฮะเขาก็ระบุข้อความเอาไว้นะครับ
บอกว่าความจริงแล้วเรื่องไม่น่าจะมีอะไรถ้าพระไม่หัวร้อน
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้หาเรื่องอะไรแต่ที่ถ่ายคลิปเนี่ย
เพราะว่าต้องการหลักฐานเกี่ยวกับการแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพระ
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับยี่สิบแปดธันวาคม คนที่โพสต์คลิปบอกว่า
เขากับแฟนเข้าไปจอดรถในวัดจะไปทำบุญ
แต่พระรูปนี้ที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่นะครับมาแจ้งว่าจอดตรงนี้ไม่ได้
เขาก็ขยับไปจอดตรงอื่นแต่หลังจากนั้นไม่นานเอ้า
ที่บอกว่าจอดไม่ได้ทำไมรถคันอื่นมาจอดได้
แล้วพระก็เดินตามมามาถามว่ามีปัญหาอะไร
เขาก็พยายามบอกแฟนเขาว่าไม่ต้องคุยแต่ให้ถ่ายคลิปเอาไว้ก็แล้วกัน
เอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็เกิดเหตุตามภาพในคลิป
คือพอทำบุญเสร็จเดินกลับไปจะเอารถพระมาดักเอาไว้
เอาเด็กเดินตามมาบอกให้ลบคลิป
แม่ที่ขายของอยู่ในวัดก็วิ่งเข้ามาขวาง
แล้วพระก็พูดจาหยาบคายใส่แม่กับเขาด้วย
มีบางช่วงยังปรีเข้ามาจะหาเรื่องแม่เขาด้วย
เขาต้องดึงแม่ออกมานะครับ ซึ่งผู้ชายคนนี้อ้างว่า
ถูกพระต่อยไปหนึ่งครั้งด้วยนะฮะ แล้วก็ไปแจ้งความไว้
ทีนี้ถ้าไล่เรียงแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับคนโพสต์มาแล้วนะครับเขาเล่าให้กับทีมข่าวของเราฟัง
อันนี้ตามคำบอกเล่าของเขานะที่เขากล่าวอ้าง บอกว่าเขากับภรรยาวันเกิดเหตุคือหยุดงาน
แล้วกลับมาที่บ้านเกิดที่พิจิตรรู้ว่าที่วัดแห่งนี้มีงานปิดทองฝังลูกนิมิตร
ก็เลยไปทำบุญ ขับรถกระบะกันไป เป็นกระบะของพี่สาวนะฮะแล้วในรถมีหลานอยู่สามคน
มีภรรยานั่งไปด้วย ขับรถไปจอดที่สาราวัด เหลือที่จอดรถอยู่หนึ่งที่พอดี
ก็ให้หลานลงก่อน ซึ่งจังหวะที่แฟนสาวของเขาเปิดประตูรถลงไป
พระก็มาแสดงท่าทางไม่ดีใส่ ตะโกน ถามอยู่สาม
รอบ ว่าจะไปจอดนานไหมจอดนานไหมแฟนสาวเขาก็ตอบกลับไปว่าจอดนานค่ะ
แล้วทำไมเหรอคะ พระก็ตอบกลับไปว่าจอดไม่ได้ให้ไปจอดที่อื่น
เขาก็ไม่ได้อะไรเขาก็ไปจอดรถที่อื่นแต่พอเดินผ่านมาถึงจุดที่ถูกห้ามจอด
พระรูปนี้ยังเดินมาถามว่าเมื่อกี้นี้มีปัญหาอะไรพวกเขาก็ไม่ตอบโต้อะไร
แต่เอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้นี่ฮะแล้วก็ไปบอกตำรวจที่อยู่ในวัด
อันนี้เป็นคลิปแรก นี่ฮะเดี๋ยวดูนะฮะ ตอนที่พระเดินตามมาถามว่าเมื่อกี้มีปัญหาอะไร
เขาบอกว่าตรงนี้แหละเขาก็เลยยกมือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้
จังหวะนี้เขาบอกว่าเขาก็เดินไปแล้วเขาไปไปหาตำรวจที่
อยู่ในวัดเพราะว่าเขามีงานไงที่วัดก็มีตำรวจมาคอยดูแลความปลอดภัย
หลังจากเสร็จทำบงทำบุญเสร็จก็เดินกลับมาเอารถเจอ
พระรูปนี้ฮะรูปเดิมครับมาดักรออยู่คราวนี้เขาเห็นท่าไม่ดีเขาก็ถ่ายคลิปไว้อีก แล้ว
พระก็ถามว่าถ่ายคลิปทำไมจังหวะนั้นแม่เขาขายของอยู่ในวัดด้วยรู้ว่ามีเรื่อง
ก็เดินมาหาแล้วบอกกับพระว่าเออท่านอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยทำไมท่านทำแบบนี้ เขาก็
บอกว่าแม่เนี่ย ถูกพระเนี่ยปรีเข้ามาผลักด้วยนะครับ แล้วก็ต่อยหน้าเขาไปหนึ่ง
ครั้ง ตัวเขาเนี่ยนะคนถ่ายคลิปเนี่ยบอกถูกต่อยหน้าหนึ่งครั้งอันเนี้ยตามคลิปเนี่ยฮะเดี๋ยวดู

ไปจอดที่อื่นให้แล้วแต่ว่าก็ ไม่ไม่รู้ว่าทำไมจะต้องแบบมาดักอีกอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็เลยแบบ มากำลังจะเดินเข้าไป
พระก็ดักเดินหลู่เข้ามาเลยผมก็เดินมาคนเดียวผมก็เลยเปิด
โทรศัพท์ตั้งกล้องรอเลยเผื่อมีเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็แบบมึงถ่ายคลิปทำไมมึงถ่ายคลิปทำไม
ผมก็บอกว่าผมก็พอดีแม่มาแม่มาด้วยแม่ก็เลยเข้ามาขวางแล้วก็เขาก็แบบแม่พยายามกัน
ผมก็พยายามเดินหนีพยายามเดินหนีเขาบอกมึงถ่ายคลิปทำไมมึงถ่ายคลิปทำไมอะไรอย่าง
ผมก็แบบ ผมก็ถ่ายเป็นหลักฐานเพราะผมไม่รู้อะไรจะเกิดกับผมบ้างอะไรเงี้ยเขาก็แบบเฮ้ยมึง
ล็อกอะไรอย่างเงี้เขาก็ต่อยเข้ามาที่หน้าผมอะไรอย่างเงี้ยผลักแม่ผมก่อนด้วยนะครับเป็นพระนะครับ
ผลักแม่ผมอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็เลยวิ่งไปบอกตำรวจตำรวจก็ ไม่ไม่ไม่ได้ช่วยอย่างเงี้ยทีเนี้ยคนจัด
คือมรรคทายกวัดนะฮะเขาก็เลยพาแม่ผมจะเดินไปคุยแต่ตรงนั้นมันเป็นที่มืดผมก็เลย
บอกแม่ว่าเฮ้ยไม่คุยแม่ไม่ไปขอคุยในที่โล่งในที่ลานแจ้ง ทีนี้พระเขาก็เดินออกมาเขาก็
แบบมันก็โวยวายกันแบบอะไรอย่างเงี้ยครับพระเขาก็โวยวายว่ามึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ขายของอยู่ในงานนะฮะขู่แบบว่า เอ้ย มึงกูไม่ให้มึงขายแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้ามึงจะขายอะมึงไป
เอาหลานมึงมากราบตีนกูแล้วก็ลบคลิปซะอะไรอย่างนี้
เขาก็แบบตำรวจเขาก็ทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างนี้
เขาก็พูดกลางพระเขาก็พูดไปอะไรอย่างนี้ครับ
นี่ฮะคนที่เขาให้สัมภาษณ์เราเนี่ย
อันนี้เขาก็บอกกับเราอย่างนี้นะ

แม่เขาก็ถูกผลักทั้งที่เป็นผู้หญิง
พระมาผลักผู้หญิงแล้วเขาเป็นผู้ชายเขาก็ถูกต่อยหน้า
พระมาต่อยหน้าเขาเนี่ยฮะแล้วพระรูปนี้เป็นพระชั้นผู้ใหญ่
หลังจากเกิดเหตุแล้ว ก็ยังไปเอาเรื่องโวยวายกับน้าของเขาที่ขายของอยู่ในวัด

เพราะว่ามีงานวัดอยู่บอกว่าต้องให้เขามาขอโทษให้ลบคลิป
นี่นะฮะถ้าอยากขายของต่อเนี่ยครับ
มีพี่สาวของเขา ที่ตอนหลังมีจะไปเอารถในวัดอะไรพวกนี้นะครับ
ก็ถูกวัยรุ่นสิบกว่าคนเดินมาล้อมรถจนหวาดกลัวไปหมด
นี่ฮะแต่อันนี้เป็นทางฝั่งนี้ที่เขาให้ข้อมูลนะฮะ

เราตรวจสอบไปแล้วนะครับพบว่าพระรูปที่อยู่ในคลิปนะครับ
เป็นพระระดับพระครูนะฮะแต่ไม่ได้อยู่ที่วัดนั้นที่พิจิตร
อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่กรุงเทพก็ไม่รู้ว่าท่านไปทำงานอะไรที่พิจิตรที่วัดนั้น
ไปช่วยงานหรือไปอะไรยังไงอ่าก็พยายามถามแล้วฮะ
ถามไปเพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายว่าเออหลวงพ่อตกลงแล้วในคลิปเนี่ย
มันจริงไม่จริงอะไรยังไงอ่าพระครูท่านนี้ก็บอกว่า
รับว่าเป็นพระที่ปรากฏอยู่ในคลิปแต่ยังไม่ขอชี้แจงอะไรทั้งสิ้น
เขามีพยานที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตอนนี้กำลังดำเนินการทางกฎหมายอยู่
นี่ฮะถ้าจะชี้แจงเพิ่มเติมอะไรเมื่อไหร่
หลวงพ่อก็บอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้นะครับ นะคะ
ก็อยากฟังข้อมูลจากฝั่งหลวงพ่อเหมือนกัน